พาไปดูบรรยากาศแล้วก็หน้าตาของผู้โชคดีกันหน่อย
หลังจากที่มีการจับรางวัลหาผู้โชคดี
ในกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด กับไทยรัฐนะฮะ
ล่าสุดผู้โชคดีเดินทางไป

ติดตามพร้อมกันกับคุณเกริกชัยคุณโทนะครับรายงานสดจากส
นักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ขอบคุณนะครับมาที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
วันนี้ผู้โชคดีที่ส่งปรายศนียบัตรแล้วก็

เดินทางมารับรางวัลกันแล้วนะครับ
โดยเฉพาะรางวัลใหญ่ สิบ ล้านบาท
วันนี้น้องโดนัทเดินทางมาด้วยตัวเองเลยครับ
บรรยากาศการเดินทางมาของครอบครัวเด็กหญิง
ธัญนุษย์ดาดแลนด์หรือว่าน้องโบนัสอายุสามขวบนะครับ
ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่เงินสิบล้านบาท
จากการร่วมสนุกส่งไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพัน
กับทางไทยรัฐได้เดินทางมารับรางวัลที่
สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วในวันนี้นะครับ
โดยครอบครัวและน้องโบนัสดูตื่นเต้นและก็ดีใจมากที่ได้รับรางวัลนี้
ซึ่งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เตรียมเงินให้ลูกไว้เรียนนะครับ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับน้องนะครับว่าชอบเรียนอะไร
เพราะน้องโบนัสชอบเต้นมาตั้งแต่เด็ก
ส่วนรางวัลที่จะซื้อของให้กับน้องโบนัสนั้นก็คือจะซื้อรถเบ้นเด็กที่น้องอยากได้
และวันนี้นอกจากเดินทางมากรุงเทพมหานครเพื่อรับรางวัลแล้ว
ก็จะพาไปสวนสัตว์เขาดินพาไปดูฮิปโปด้วยนะครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ไทยรัฐมอบโชคใหญ่ให้
ถามน้องคงยังไม่รู้เรื่อง
บอกว่าได้รางวัลนี่ยังไม่รู้เลยรางวัลอะไร
รู้อย่างเดียวถ้าตังค์พ่อกับแม่ให้นี่รู้อยู่

ก็คงแบ่งตังค์เป็นส่วนไว้นะครับ
ส่วนที่สำคัญสุดก็คงไว้เป็นทุนให้เขา
อีกส่วนหนึ่งก็คงไป ใช้จ่ายบ้างนะครับ
ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้เป็นทุนให้เขา
ตอนนี้กำลังวางแผนกันว่าจะเป็นแบบระยะยาวยังไงอะไรประมาณ
ก็เราก็รู้สึกว่าคือจริงเรารู้สึกว่าไทยรัฐอะค่ะ
เขาให้จริงอยู่แล้วแล้วก็รวดเร็ว
แต่ที่คือมันชานี่เป็นเพราะว่า

เพราะว่าจดหมายของไทยรัฐจะส่งไปที่บ้านที่อยู่ที่ขอนแก่น
แต่คือคุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ

เพราะว่าเราไม่ได้ไปที่ขอนแก่น
แต่พอดีก็ไปทันพอดีก็ไปรับมา

สำหรับผู้โชคดีนะครับที่ร่วมสนุกแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับ
สามารถเดินทางมารับรางวัลได้ที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
วันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับ ช่วงนี้ผมขออนุญาตส่งกลับไปทางสตูดิโอครับ
ก็ยินดีกับครอบครัวของน้องด้วยน้องนี่ยังคงไม่รู้หรอกว่าน้องได้อะไรไป
น้องยังงงอยู่แต่ว่าต้องสิบล้านบาทแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย

โอ้โหสุดผมว่าญาติพี่น้องนี่คือแบบดีใจมากทีเดียว
คือจริงในฐานะคนไทยรัฐเองเราเห็นแบบนี้เราก็ดีใจนะ
คือดีใจที่เราสามารถส่งมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านได้อะไรแบบนี้
ได้รางวัลก็อย่าลืมมารับไปด้วยแล้วกันนะครับ